ก็มีความคืบหน้ามานะคะส่วนวันนี้หลายท่านอาจจะดู
ข่าวเย็นไทยรัฐอยู่ที่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ
เป็นวันมหิดลยี่สิบสี่กันยายนแล้ววันนี้ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ถือเลิกนะคะ
เป็นการรณรงค์กิจกรรมฉีดวัคซีน หนึ่ง ล้านโดสฟรีทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีบรรยากาศของการฉีดวัคซีนทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นภาพที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ
นายสาธิตปิตุเตชะนะคะก็ไปตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่สามนะคะ
เขาตั้งเป้าฉีดเข็มที่สามวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
แล้วก็จะทยอยฉีดจนครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะคะ
ส่วนใหญ่ที่มาในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรของกระทรวงคมนาคม
รวมถึงกลุ่มเสี่ยงที่รับวัคซีนกลุ่มแรกนะคะ
หลายคนก็มั่นใจนะคะสำหรับการจัดการแล้วก็คุณภาพของวัคซีนนะคะ
ส่วนศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบางใหญ่ค่ะ
วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลไปตรวจเยี่ยม
จุดบริการรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิดหนึ่งล้านโดสนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นวัคซีนแอสตราเซเนก้า
ให้กับคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบนนพร้อมนะคะ
เข็มที่สองและเข็มที่สามนะคะก็รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คน
นนทบุรีนี่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ
เจอผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องก็ต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุด
แล้วก็มีการฉีดกระตุ้นเข็มสาม
ให้คนที่ได้ซีโนแวคเข็มหนึ่งและสองในช่วงมีนาคมและพฤษภาคมนะคะ
ส่วนจังหวัดตราดค่ะชาวตราดก็ไปฉีด
นี่ท่ามกลางสายฝนเลยนะคะเพราะฝนตกตั้งแต่เช้าที่ที่ตราด
นะคะนี่เป็นภาพที่หน้าศาลากลางตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันนี้นะคะครับ
ไม่ถอยเลยค่ะเข้าแถวฉีดวัคซีนยาวเหยียด
จุดนี้เนี่ยจะฉีดให้ได้ สองพัน โดสด้วยกัน อันนี้ที่ตราดนะคะ
แต่วันนี้มีภาพที่น่าเป็นห่วงก็คือที่ตรังคุณนัทพ

คือเนี่ยเป็นภาพที่โลกออนไลน์แชร์กันนะคะที่โรงพยาบาลกันตังจังหวัดตรัง
เขามารอกันตั้งแต่ตีสี่แล้วก็มีการแบบแย่งบัตรคิวอะค่ะ ครับ
คนเยอะมากจริงนะคะนี่นี่เป็นภาพตอนช่วงเก้าโมงเช้านะคะ
ประชาชนจาก สิบเอ็ด ตำบลรวมประมาณพันคน นี่มารอเข็มแรกนะคะเนี่ยค่ะ
มาตั้งแต่ตีสี่แล้วก็มีการจับกลุ่มพูดคุยกันไม่มีการเข้าแถวเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องเอาไมโครโฟนมาขอความร่วมมือแล้วต้องมีการประสานขอกำลังตำรวจ
จากสพกันตังมาช่วยอำนวยความสะดวกด้วยค่ะ

ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะที่โรงพยาบาลกันตังจังหวัดตรังนะคะคนเยอะจริงๆ
ซึ่งเห็นแล้วหลายคนก็เห็นภาพนี้แล้วก็เป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าในพื้นที่อำเภอกันตังมีหลายคลัสเตอร์
คลัสเตอร์ที่สำคัญก็คือคลัสเตอร์เกาะเขี้ยมนะคะ
คือคลัสเตอร์นี้เนี่ยทำให้หมู่บ้านต้องปิดนะคะ
ทำให้ประชากรทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กว่าครัวเรือน
แล้วก็ประชากร สามพัน คนได้รับผลกระทบ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมที่กันตังตอนนี้เนี่ยรวมกว่าร้อยราย
แล้วคนก็เลยตื่นตัวมาฉีดวัคซีนกันเยอะ
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยหลายคนก็กังวลว่ามันจะกลายเป็นคลัสเตอร์
คนฉีดวัคซีนอีกหรือเปล่านะคะ
หลายจังหวัดในภาคใต้คนต่อคิวเยอะนะครับ